อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ต้องดูแลบุตรหลานนะครับ
เพราะว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้บุตรหลานก็มักจะชวนกันไปเล่นน้ำ

เราเข้าใจเลยนะหัวอกพ่อแม่เราสมัยก่อนนะ

แล้วตอนเราเด็กเนี่ยเราก็ชอบแอบไปเล่นน้ำเล่นท่าเหมือนกันนะฮะ

น้องชายเกิดจมหายต่อหน้าต่อตาพี่
พี่ก็เลยกระโดดลงไปช่วยท้ายที่สุดทั้งพี่ทั้งน้องจมเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ

ขอให้เจอเด็กโดยเร็วนะครับ
พอเจอร่างของเด็กแล้วนะครับ
ครอบครัวก็โอ้โหร้องห่มร้องไห้เสียใจนะฮะ
นี่แหละครับก็เกิดขึ้นบริเวณคลองท่าว้านะครับ
ข้างบ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ สอง ซอยเทศบาล สอง
ตำบลสลักขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

แต่ลึกนะคุณนะลึกสุดประมาณสามเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ลงงมค้นหาร่างของเด็กทั้งสองประมาณยี่สิบนาที
พบร่างของเด็กหญิงเบนจมาสจ่าพันธ์หรือว่าน้องนัน
อายุสิบสี่ปีนักเรียนชั้นม๒
สภาพตัวเขียวเลือดออกจมูกนะครับ
ก็รีบนำขึ้นมาปฐมพยาบาล
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช

จากนั้นก็ต้องค้นหาผู้น้องผู้เป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ
ก็คือเด็กอายุสิบสองปีเด็กชายอดีศักดิ์จ่าพันธ

ที่ยังคงหายอยู่ในคลองนี้นะครับ
ใช้เวลาค้นหาอีกกว่าสามชั่วโมง
ญาติและทีมประดาน้ำต้องจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้พบร่างของน้องโดยเร็วนะครับ
ท้ายที่สุดพบร่างไร้วิญญาณของน้องไม้
จมอยู่ใต้คลองไม่ไกลจากจุดที่พบศพของพี่สาว

ด้านยายของเพื่อนเด็กที่เสียชีวิต
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้กับจุดที่เด็กจมน้ำก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคือเด็กทั้งห้าคนนะครับ
ก็มีเด็กสองคนที่จมน้ำคือน้องนันคนพี่

มาพร้อมกับน้องตูนน้องบีมแล้วก็น้องโพด
ชวนกันมาเล่นน้ำในจุดเกิดเหตุช่วงประมาณสักห้าโมงเย็น
แล้วก็ตัวยายเองก็ห้ามแล้วนะ
ห้ามไม่ให้เด็กเล่นน้ำกันต่อแล้ว
เพราะว่ามันเย็นมากแล้วนะฮะกลับบ้านได้แล้วลูกเอ้ยนะฮะหลานเอ้ยนะฮะ
แล้วก็คุณยายยังแกล้งอำเด็กบอกว่า
เดี๋ยวไปลงน้ำเนี่ยนะจอราเข้มันจะมานะครับ
แต่คุณยายบอกว่าเด็กทุกคนไม่สนใจเลย
ไม่สนใจคำเตือนของยายเลยก็เดินลงไปเล่นน้ำกันนะครับ
ทีนี้ยายก็เตรียมหุงข้าวให้กับหลานกับเพื่อนหลานกิน
กระทั่งเด็กชายบีมวิ่งขึ้นมาจากคลองแล้วบอกว่า
นันกับไม้จมน้ำในคลอง

พร้อมรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้เข้ามาช่วยค้นหานะครับ
ซึ่งน้องบีมที่วิ่งมาบอกก็บอกว่าปกติทั้งหมดจะมักมาเล่นกันตรงนี้
เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจะเป็นจุดเล่นน้ำที่คุ้นเคยนะครับ
แต่จะเล่นกันใกล้ตลิ่งในจุดที่น้ำตื้นจึงไม่เป็นอะไร
แต่ทีนี้ครับก่อนเกิดเหตุนะฮะ
น้องไม้เดินอยู่ในน้ำแล้วมันลื่นไงคุณ
ลื่นโครนใต้น้ำจนทะไหลจมลงไปในจุดที่มีน้ำลึก
พี่สาวของไม้คือน้องนันเห็นก็รีบกระโดดลงไปช่วย
ทีนี้เพื่อนอีกสามคนก็พยายามโยนไม้ลงไปให้ทั้งสองคนนั้นเกาะ
แต่น้องนันเกาะได้พักเดียวก็ถูกน้ำซัดจมหายไปต่อหน้าเพื่อนเลยนะครับ
ตัวน้องบีมเองก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาตะโกนบอกให้ผู้ใหญ่มาช่วย
แต่ก็ไม่ทันการเพื่อนทั้งสองคนเสียชีวิตนะครับ
สำหรับศพของทั้งน้องนันพี่สาวแล้วก็น้องไม้น้องชาย

ไว้ที่วัดโรงช้างที่ตำบลสาราขาวนะครับ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนั้นทางญาติก็ไม่ติดใจแล้วฮะ
เพราะเกิดจากอุบัติเหตุที่เด็กจมน้ำจมท่า
แต่ก็อยากเตือนไปถึงผู้ปกครองท่านอื่นให้ระมัดระวังนะฮะ
ไม่งั้นจะสูญเสียเหมือนพ่อและแม่ของทั้งสองคน

แล้วนี่เดี๋ยวพอช่วงจะปิดเทอมเนี่ยไม่อยากอ่านข่าวแบบนี้เลย
บางทีแบบเด็กอยู่บ้านตอนกลางวันก็ไปเล่นน้ำ

ถังกระมังต่างก็เป็นอันตรายได้เหมือนกัน